ดีกว่าไหมไม่รู้แต่ไม่รู้คุณผู้ชมรอฟังอยู่หรือเปล่า
อุทัยธานีค่ะเป็นเรื่องของป้าน้อย
น้อยแกป่วยเป็นโรคเกล็ดเลือดต่ำลูกก็เป็นห่วงเนาะพาไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่พอกลับมาบ้านเท่านั้นแหละ ป้าน้อยเปลี่ยนไป เป็นยังไง อ่า
พูดคำหยาบ ข้าวปลาไม่กิน เหมือนไม่ใช่ป้าน้อยเลยอะ อุ้ย อุ้ย นั่นไง เออ เนี่ยเขาพูดภาษากะเหรี่ยงใส่ใช่ไหม หมา เอากะเหรี่ยง พูดภาษากะเหรี่ยงดิกะเหรี่ยง โอ้ยแลบลิ้นนี่แลบลิ้น อ่าเออ เออ เอ้ย อย่าด่า
ป้าน้อยในวัยหกสิบหกปีค่ะชาวอุทัยธานีทีมข่าวก็พยายามจะคุยกับแกนะ
แต่แกไม่สนใจเลยเอาแต่ส่งเสียงร้องแล้วก็บางครั้งก็พูดคำหยาบ
คุณสนทยาลูกชายป้าน้อยก็เล่าบอกว่าป้าน้อยมีลูกสี่คน
ก่อนหน้านี้สักปีนึงป้าน้อยแกป่วยเป็นโรคเกล็ดเลือดต่ำ
ญาติญาติก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ
จนกระทั่ง หก ตุลาคมที่ผ่านมา เหนือที่พอดีเลยนะวันศุกร์ที่แล้วนะ
ป้าน้อยไปรักษาตามปกติแต่พอกลับมาบ้านปุ๊บนี่
อาการเปลี่ยนเฉยเลย พูดเพ้อ ทำตาปลิ้นตาโตใส่ นี่เหรอ
ด่าคำหยาบคายพูดชื่อคนที่ตายไปแล้ว
และที่สำคัญไม่กินข้าวมาสามวันแล้วค่ะ
แต่เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้ค่ะว่า ยี่สิบ ปีก่อนนู้น
ป้าน้อยแกติดเหล้าอืมเวลาเมาเนี่ยแกเอาอะไรมากินมันกลับแกล้มรู้ไหมคะ อะไรฮะ
กระดูกของญาติที่ตายไปแล้วค่ะ
แต่หลังๆนี่จะปัดมือทิ้งหมดเลย ไม่เอาเลย ใช่ครับ โอ้ ย แล้วไม่ได้กินข้าวมากี่วัน แล้ว ตั้งแต่ ตีสามมันอ่า สอง วัน สองวันสองวันแล้ว ครับ ทุก บ้านนี้คือ กินยาตายหมดเลย ครับ ทางบ้านเลยครับ ไอ้เหี้ ย พอดีเลย เอ อเลย มา โอ้ย เคยอยาก กินยาตายกันทั้งบ้าน
คนสามคนแล้วครับพ่อเขาด้วยครับเป็นสัมภเวสีครับ ผีบ้านหลังเนี้ยครับ นั่น พอพูดชื่อว่าเป็นสัมภเวสีครับว้าย

ไม่รู้มันจะ มีอาการ อะไรเกี่ยว กับไข้คง ไข้ขึ้นอะไร พวกนี้หรือเปล่า แต่ หลังๆไอ้เนี่ยปัดมือทิ้ง หมดเลยไม่เอาเลย
ไม่รู้เลยจริงแต่ แกพูดคำหยาบไม่หยุดเลยเหมือนกันนะ ใช่ครับ

หรือแกเบื่อแกรำคาญแกก็เลยเป็นอย่างนี้ขึ้นมา
ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะคะ บ้านนี้คือกินยาตายหมดเลย

ใช่ไหม นั่นไงมาแล้วเห็นไหม อ่า ใช่ จอมปลวก ไหนอะ
มีเอาว่ามีมีจอมปลวกขนาดใหญ่อยู่

ค่ะเคยเป็นเคยเป็นที่ตั้งของสารที่มันพังแล้ว

อันนี้อันนี้คือกระดูกนะเมื่อสักครู่เนี่ย

กระดูกย่าที่ที่ป้าน้อยแกเอามากินมันกับแก้มป่ะเนี่ย
ก็ถ้าตามที่ญาติเขาบอกนะ

แต่จอมปลวกนี่เขาทำไปแล้วใช่ไหม

ก็ยังไม่มีภาพเฉยค่ะแต่ก็มี

หมอปลา มาช่วยหน่อย
อยากรู้ว่าที่อยู่ในร่างป้าน้อยเนี่ย
สัมภเวษีไหมหรือว่าเป็นอาการป่วยอะไรหรือเปล่า

ว่าป้าน้อยที่กินกระดูกญาติตัวเองไปนานกว่า ยี่สิบ ปี

แต่ถามว่าที่ผ่านมาเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหม เคยเจอ เอ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดู อืม หืม จากประสบการณ์ผมเนี่ย ผม

เผาไปแล้วเนี่ย ซึ่งมีอยู่เคสหนึ่งอะ เมียตาย พอเมียตายปั๊บเผาเมียแต่รักเมียมาก ก็เอากระดูกที่
เผาเนี่ยครับมากินผลปรากฏว่า

แล้วมันกลับมาเกิดอาการเนี่ย

จนทำให้คนในครอบครัวนี้เครียด

เดี๋ยวผมจัดการให้เดี๋ยวพรุ่งนี้ช่วงบ่าย
ผมจะลงพื้นที่ไปสัมผัสว่ามันใช่อย่างที่ลูกหลานสงสัยกันไหม